ชนบุรีเองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวครับแต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไม่น่าเชื่อนะฮะ นี่หรือเมืองพุทธมีผู้ชายคนหนึ่ง
ไปช่วยงานวัด ใช้ความสนิทความไว้ใจของคนในวัด ค่ะ
ไปขโมยของวัดเอามาขายร้านขายของเก่า ฮะ เอา ของวัดไปขาย
ดูภาพเหตุการณ์และนี่คือหลักฐานสำคัญครับ
คนที่ยืนเดี๋ยวก่อนคนที่ยืนนี่ใช่ไหมครับ
วงจรปิดจับภาพนาทีที่นายสุทธิพงศ์อายุ ยี่สิบแปด ครับ
ขับกระบะป้ายทะเบียนปฐุมธานี
เอาเก้าอี้สีแดงเก้าอี้พลาสติกเวลาเราไปวัด
ใช่เราต้องนั่งเก้าอี้แบบนี้ เก้าอี้ลักษณะแบบนี้ครับ

เอามาขายที่ร้านรับซื้อของเก่า
คุณคิงเมื่อกี้ตอนคุณคิงพูดนะที่ฉันยังไม่เห็นภาพนะ
ยังเข้าใจว่าคงจะไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย
แต่ที่เขาขนมามันเยอะมากนะ
แถวเก้าอี้สีแดงที่เห็นในเบื้องต้นนะฮะ

นี่นะครับแล้วก็ขับรถออกไป
เจ้าของร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะเก้าอี้นี้เป็นเก้าอี้วัดนี่
เก้าอี้วัดหนองอ้อตำบลเกาะลอยอำเภอพานทองที่จังหวัดชนบุรี
ก็เลยส่งภาพนี้ไปให้วัดดู
แล้วก็เอาเก้าอี้ไปคืนวัด
เจ้าของร้านเขาก็สังเกตเห็นนะ
ปกติแล้วเก้าอี้เหล่านี้มันจะมีการสกรีนชื่อใช่ไหม ข้างหลังใช่ไหม
ชื่อแปะเอาไว้บางครั้งก็เพ้นชื่อว่าใครอุทิศให้ใคร

ล่าสุดครับ นายสิทธิพงศ์คนเดิม
เอาโต๊ะสแตนเลสเอาไปขายอีกสองตัว
หลังจากที่เมื่อกี้นี้เอาโต๊ะพลาสติกสีแดงสามแถวไปขายแล้ว อืม

เจ้าของร้านจำรถได้แม่นเลยว่าอ้าวนี่รถคนของวัดนี่
คราวนี้ไม่รับซื้อครับแล้วรีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

หลังจากนั้นเอาภาพหลักฐานทั้งหมดส่งให้ตำรวจสภ.พานทอง
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักพานทองพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองครับลง
ลงพื้นที่ไปที่วัดหนองอ้อพบกระบะป้ายทะเบียนปทุมธานี
คันที่ขนเก้าอี้ไปจอดขายร้านรับซื้อของเก่านั่นแหละ ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งฮะ
ไปเจอตัวนายสุธิพงศ์ครับอายุยี่สิบแปดปี
กำลังนอนหลับห่มผ้าสบายใจอยู่บนเตียงนอนเลย
ปลุกให้ตื่นและถามตรงๆว่า
คุณทำจริงใช่ไหม เจ้าตัวยอมรับว่าจริง คุณเสพยาหรือเปล่า อ่า โอ้
เงินที่ได้เอาไปซื้ออะไรเนี่ยเขาบอกว่าผมเคยเสพ
แต่เสพมาเมื่อเดือนที่แล้วจริงหรือเปล่า
พอถลกผ้าห่มเปิดพับ เต็มไปด้วยอุปกรณ์เสพยา แล้วเจอ
โอ้โห อยู่ใต้ผ้าห่มฮะไม่รู้ว่าหนึ่งเดือนที่แล้วจริงหรือไม่
เพิ่งเสพไปนะครับก็เลยคุมตัวส่งโรงพักดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
เจ้าของบ้านเช่าบอกว่าคือคนที่ก่อเหตุเนี่ย มาจากที่อื่น
แล้วมาช่วยงานวัดอยู่ชั่วนาตาปี สนิทกับลูกชาย

โดยที่เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้รู้นิสัยใจคอตื้นลึกหนาบางนิสัยของผู้ชาย
คนนี้ก็เห็นว่าอ๋อลูกชายสนิทด้วยช่วยงานอยู่ที่วัด
ก็คิดว่าเออก็เป็นคนดีคนหนึ่งมีน้ำใจมาช่วยงานวัด
ที่ไหนได้อ้าวสุดท้ายแล้ว คนที่ไว้ใจร้ายที่สุดเลยเนี่ย
ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเรียบร้อย
ขโมยของวัดเอาไปขายดื้อฮะ